มันก็มีเรื่องของความเชื่อมาแต่ว่าดูหน้าดิฉันนะ อ่า
ผู้ชายคนหนึ่งที่ชนบุรีค่ะ ใช้มีดสับนิ้วตัวเอง ครับ อืม
เราก็ถามว่าทำไปทำไมเขาบอกเจ้าที่มาขอ ฮะ
ที่มาขอค่ะคุณผู้ชมกู้ภัยเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะ
บอกมาทำแผลเถอะไม่ยอมทำแผล
ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมกว่า สามสิบ นาทีสุดท้ายยอมทำแผลนะคะ พี่ไม่ได้มาจับไม่ได้อะไร ให้พาไปหาหมอให้หมอเขาตรวจเช็คดูเป็นยังไงบ้าง ตัดกี่นิ้วเนี่ย ตัดกี่นิ้ว เราตัด นิ้วเดียว
เพราะอะไรอะทำไมเราถึงตัดอะ ทำไมเราถึงตัดอะ ฮะ ตัดให้กับเจ้าที่เจ้าทาง ตัดให้กับเจ้าที่เจ้าทางเหรอ เจ็บไหมเนี่ยที่ตัดเนี่ย เจ็บไหมเนี่ย ครับ ฮะ เจ็บสิ ปุ้ย พี่เขาพันขนาดนั้นเขาตัดกี่นิ้วอะปุ้ย
ตอนแรกจะตัดอีกสุดท้ายแล้วตัดไปได้นิ้วเดียวพี่เบิร์ต
นี่ไงนิ้วนิ้วขาดแบบนี้เลยอะ คือน่ากลัวนะคะ
กำลังจะตัดอีกแต่มีคนเข้าไปห้ามอะค่ะตำรวจสายตรวจสพบ้านบึงนะคะ
ก็ต้องเข้าไปเกลี้ยกล่อมนะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายรังสรรค์ค่ะ
ลักษณะตามที่ตำรวจบอกนะคล้ายกับคนป่วยทางจิต
เป็นผู้ป่วยจิตเวทนะคะนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลอยู่บริเวณหน้าร้านค้าแบบนี้นะคะ
ริมถนนสาย สามสามหนึ่ง ตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
แล้วใช้มีดสับนิ้วของตัวเองเลือดไหลเยอะเลยนะคะ
กู้ภัยเนี่ยก็ทำแผลให้เบื้องต้นแต่ไม่ยอมที่จะไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล
แล้วก็บนโต๊ะเนี่ยสังเกตไหมเมื่อสักครู่มีทูบเนี่ยจำนวนสองกรัม
ทูบเนี่ยยังไม่ได้แกะใช้นะครับแล้วต้องใช้เวลาเกลี้ยกล่อมกว่าสามสิบนาที
สุดท้ายคนก่อเหตุนายรังสรรค์ถึงจะยอมนะ
ยอมให้กู้ภัยนำตัวไปที่โรงพยาบาลบ้านบึงโหเนี่ยอ้ายนะคะ
สอบถามนายรังสรรค์คุณผู้ชมอยากฟังเหตุผลเจ้าตัวไหมคะ
นายรังสรรค์เล่าบอกว่าตัวเองเนี่ยประสบกับปัญหาคือหนึ่ง
ไม่มีงานทำพอไม่มีงานทำก็ไม่มีเงินใช้ถูกไหมคะ
แล้วอยากจะมีคู่ชีวิตมาร่วมทุกข์ร่วมสุขช่วงโควิดระบาดแบบนี้
พูดตรงคืออยากมีแฟนอะ เครียดค่ะก็เลยทำไงอะ อืม
ขอสิฮะจุดทูบหนึ่งดอกขอกับเจ้าที่เจ้าทางให้ช่วยหน่อย
เหมือนมีจิตสัมผัสได้ตอนที่จุดทูปนายรังสรรค์บอกแบบนี้บอกว่า
เหมือนมีคนมากระซิบบอกว่าถ้าอยากได้สิ่งที่ขอใช่ไหมก็ต้องแลกค่ะ
ทุกอย่างมีการแลกเปลี่ยนแลกด้วยการตัดนิ้วของตัวเองสองนิ้ว
แต่นายรังสรรค์บอกว่าต่อรองกับเจ้าที่ ขอตัดนิ้วเดียวได้ไหม
สุดท้ายตัดสินใจคว้ามีดมาสับนิ้วตัวเองตามคำขอของเจ้าที่นะคะ
ไปหนึ่งนิ้วขาดเลยค่ะผู้สื่อข่าวก็ถามว่า
ที่ทำเนี่ยมาตัดนิ้วตัวเองเนี่ยเจ็บไหมเนี่ย
รังสรรค์บอกว่าถึงเจ็บก็ต้องยอมตัดเพราะอยากได้ในสิ่งที่ขอ
แลกกับเจ้าที่ว่าเจ้าที่ต้องให้นะถ้าผมตัดนิ้วแล้วนะ
เห็นแล้วเขียวนิ้วเลยอะ ตอนแรกนะเห็นภาพตอนแรก

นึกว่าพี่เขาให้หมดเลยสี่นิ้ว โอ้น่ากลัวจังนะฮะไป